ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ต้องเตือนกันเวลาไปรู้จักใครผ่านโลกออนไลน์ต้องดูให้ดี

ไปคุยกับผู้ชายคนนึงผ่านทางเฟซบุ๊กก็ไว้เนื้อเชื่อใจด้วยความเป็นเด็กอะเนาะ
เขาก็เชื่อใจแล้วก็เหมือนกับว่าไปชอบกับผู้ชายคนนี้
แต่ผู้ชายคนนี้หลอกล่อให้น้องผู้หญิงส่งรูปโป๊ส่งคลิปอะไรอย่างนี้ส่งอวัยวะเพศเลยนะไปให้ดู

น้องเขาก็ด้วยความชอบแล้วก็ด้วยความเป็นเด็กเขาก็หลง เชื่อน้องเขาส่งไปแต่ผู้ชายคนนี้มันเซฟไว้ไงมัน เก็บรูปไว้แล้วเก็บเอาไว้ขู่ค่ะ อ่า อืม
นี่เป็นข้อความที่มีการคุยกันผ่านเฟซบุ๊กของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่นะคะคุยกับผู้ชายคนนึงบางข้อความฝ่ายชายชวนให้น้องวิดีโอคอลให้ฝ่ายหญิงโชว์ของลับอะค่ะ
แล้วด้วยความที่น้องก็อายุแค่สิบสี่ยังเด็กอาจจะไม่ทันเล่เหลี่ยมของผู้ชายอะนะแล้วน้องก็ทำตามเพราะว่าชอบผู้ชายคนนี้เหมือนกับตกหลุมรักด้วยอะค่ะ
ฝ่ายชายก็บันทึกภาพเอาไว้เก็บภาพเอาไว้หลังจากนั้นโอ้โหขู่เลย ขู่ให้น้องต้องทำตามทุกอย่างสุดท้ายแม่ของน้องรู้ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเริ่มจากลูกสาวไปรู้จักกับพลทหารหนุ่มคนนึงผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วลูกสาวก็ตกหลุมรักหนุ่มพลทหารคนนี้แล้วก็คุยกันแม่บอกว่าลูกสาวคุยกับพลทหารหนุ่มคนนี้ทั้งวันทั้งคืนทุกวันจนกลางเดือนกันยายนรู้จักกันต้นเดือนนะผ่านไปสอง
ฝ่ายชายชวนให้น้องคุยกันผ่านวีดีโอคอร์ จะได้เห็นหน้ากัน
ฝ่ายชายก็คงถูกใจน้องผู้หญิงก็พูดจาหวานล้อม จนน้องผู้หญิงเขาหลงเสน่ห์ฝ่ายชาย
มีอยู่คืนนึงฝ่ายชายชวนให้น้องสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองผ่านวีดีโอคอร์
น้องเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสี่อะค่ะ ด้วยความเด็กด้วยความหลงรักฝ่ายชายด้วยความเชื่อใจยอมทำตาม
ฝ่ายชายเก็บภาพเอาไว้เลยเก็บคลิปเอาไว้เลย หลังจากนั้นฝ่ายชายก็ชวนน้อง ให้ไปหาที่จังหวัดชลบุรีน้องเขาอยู่จังหวัดตากนะคะ
ครับ บอกว่าถ้าน้องไม่มาไม่ทำตามเดี๋ยวจะโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลให้อับอายคือ
ขู่เลยพอมีภาพมีคลิปอะไรเหล่านี้เก็บไว้แบล็คเมลเก็บไว้ขู่น้องตลอดนะคะ
แม่ของน้องบอกว่าสาเหตุที่แม่มารู้ความจริง
อ้างบอกแม่ว่าจะไปบ้านเพื่อน แต่แม่แม่ห้ามไม่ให้ไปนะ
แล้วก็เค้นถามจนลูกสาวยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
หลังจากรู้เรื่องนี้ยอมรับว่าเครียดมากเครียดถึงขั้นป่วยเข้าโรงพยาบาลนานเกือบหนึ่งสัปดาห์
หมอบอกว่ามีภาวะเสี่ยงเกิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกเลยนะ คือแม่เครียดมาก
กระทั่งสิบสี่ตุลาคมคือเมื่อวานนี้หมอให้กลับบ้านได้ก็กลับมาก็เจอลูกสาว
เตรียมจะเก็บเสื้อผ้าไปหาผู้ชายคนนี้อีก แม่ก็ห้ามอีก
แล้วตัดสินใจเอาเรื่องที่เกิดขึ้นมาบอกกับสาธารณะเพื่อหวังให้สื่อหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาจัดการผู้ชายคนนี้ที่มาข่มขู่ลูกสาวหน่อย เที่ยวค่ะทางเฟซบุ๊กค่ะ หนึ่งเดือนค่ะ เจอนานไหม เราเจอหนึ่งเดือนนี่
ก็ ค่อนข้างจะสนิทค่ะแล้วเพราะว่าจนลูกสาวหลงอะค่ะ
เขาคุยกันจนลูกสาวหลงเขา

บังคับให้ลูกสาวช่วยตัวเอง ให้เขาดูอะไร
ลูกไม่รับโทรศัพท์หรือว่าไม่ออนเฟสอะไรทำนองนี้ค่ะ

ก็คือที่ว่าถ้า
ไม่ไปหา ก่อนถ้าไม่ไปถึงนู่นก่อนตีห้า ก็เดี๋ยวเห็นดีกัน มีคนรอดูอยู่แล้วสามร้อยสามพันวิว อะไรทำนองนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าผู้ชายคนนี้เป็นทหารจริงนะฮะ
เป็นทหารเกณฑยศพลทหารประจำการอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
ตอนนี้ครอบครัวของน้องผู้หญิงคนนี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ส่วนฝ่ายชายตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว
ล็อกการติดต่อทุกช่องทางไปแล้ว

แจ้งตำรวจปอทเขาสืบแป๊บเดียวเนี่ย